คุณผู้ชมคะพาไปนครศรีธรรมราช
มีคุณพ่อบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
พาลูกผมไปบำบัดหน่อยเถอะ

ลูกชายพ่อเนี่ยนะขนหินนะคะ

ใส่กระสอบมามาวางมาวางมาวางเอาไว้ในบ้าน
ถามคุณพ่อว่าอ้าวแล้วทำไมลูกพ่อต้องขนหินมาเก็บเอาไว้ในบ้านอะ
พ่อบอกว่าลูกชายพ่อบอกว่าก็หินเหล่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นทอง
เขาเชื่อแบบนั้นก็เก็บมาเรื่อยเลย
บ้านแทบไม่มีที่นั่งไม่มีที่อยู่แล้วมีแต่หิน
นี่ถ้ากลายเป็นทองคำได้จริงนี่รวยเละเลยนะเนี่ย

เขาคิดว่าจะกลายเป็นทองคำคุณพ่อก็เลยบอกว่าแบบนี้คงต้องบำบัดแล้วล่ะ
ทีนี้ค่ะกู้ภัยในพื้นที่อำเภอช้างกลางนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบนะคะ
เพียบเลยจริงค่ะแทบจะไม่มีที่นั่งนะคะ
นายประวัติอายุยี่สิบหกปีนั่งอยู่ลานดินหน้าบ้าน
เก็บก้อนหินอยู่เก็บใส่ถุงปุ๋ยเก็บเก็บเก็บแล้วก็ขนเข้าบ้าน
ในประวัติบอกว่าก้อนหินที่เก็บไว้เนี่ยมันเป็นแร่สีเขียวมันก็คือโยก
อีกหน่อยมันจะกลายเป็นทองคำแล้วเราจะรวย
พอเรารวยเดี๋ยวเราก็จะมีเงินสร้างบ้านหลังใหญ่จะได้อยู่กันแบบสบาย
บาย ลูอินนี่แกเก็บไว้เก็บไว้ทำเพื่อ ลักษณะเป็นเขี้ยวครับพวกเอาเอาลุยมาเนี่ย คือมาไว้ในห้องแต่ว่าคือ ลูอินลูอินนี่แกเก็บไว้เก็บไว้ทำเพื่อ ลักษณะเป็นเขี้ยวครับนั่นก็เปิดเปิดเลยเลยครับคือเป็นเขี้ยวที่ว่านู่นครับ อ๋อมีคือลูอินกับ เก็บไว้ก็ว่าก็ว่าสำเร็จแต่ก็ค่าย นั่นคือว่าค่ายครับคือค่ายค่ายในเฟซบุ๊กอะครับ ที่ว่าเป็น ครับ
หัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิสัทธาสามัคคีการกุศลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยบอกว่า
พ่อของนายประวัติคนนี้แหละค่ะเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัย

ไปรักษาหน่อยอาการมันหนักขึ้นทุกวันเลยมันไม่ใช่แค่เก็บหินเอาไว้ในบ้านจนไม่มีที่นั่งไม่มีที่นอนนะคะ
คุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอะค่ะ ถามพ่อว่าแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร อ๋อเหรอฮะ
ทำไมลูกชายพ่อถึงมีอาการหลอนแบบนี้สาเหตุเดิมเหมือนหลายข่าวที่เราเล่าไป
ก็คือเป็นผลสืบเนื่องมาจากยาเสพติด เนี่ยมันทำให้แบบกลายเป็นคนป่วยจิตเวชอะ นั่นไง
เคยไปรักษาหลายที่นะคะรักษาไปรักษามากลับมาอ้าวเสพยาต่อเสพยาอีกมันก็ไม่หาย
มันก็วนเป็นงูกินหางอยู่แบบนี้แล้วลูกชายทำแบบนี้มานานแล้ว
เคยบอกลูกว่าหยุดเถอะลูกหยุดเก็บก้อนหินเถอะแต่คุยไปคุยมาคุยกันไม่รู้เรื่อง
นี่ค่ะคุณพ่อบอกว่าถ้าเอาหินทั้งหมดที่อยู่ในบ้านไปใส่รถบรรทุกมันคงเต็มคันรถบรรทุกไปแล้วอะ
ครับ
ลงไปถึงที่หน้าบ้านเขาก็กำลังทำหินอยู่ ผมถามว่าทำอะไรแกบอกว่าทำหินจะให้หินกลายเป็นทอง แล้วผมก็เข้าไปตรวจสอบโอ้โหทั้งบ้านเลยหินเต็มไปหมดถ้าขึ้นรถหกล้อน่าจะได้สักหกล้อนะ
พ่อไม่มีที่อยู่ไม่มีที่นั่งไม่มีที่นอนเพราะหินเต็มบ้าน
กู้ภัยก็เลยเอาตัวลูกชายพ่อไปตรวจปัสสาวะก่อนเลย

เพิ่งเสพมาสดร้อนไม่นานมานี้

ดูสิคะก็เอาตัวไปรักษานะคะที่ศูนย์ฟื้นฟูในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ค่ะ

นี่มันเสพได้ตลอดเวลารักษากลับมาก็ได้เสพอีกได้เสพอีกได้เสพอยู่เรื่อยเลย
ตอนนี้ก็อาจจะแค่เก็บหินเอาไว้ในบ้าน
แต่ในอนาคตหลอนหนักก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น